ตามความคืบหน้านะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่มีสามีเนี่ยที่หึงภรรยาอย่างหนักใช้ปืนยิงภรรยาเสียชีวิตแล้วยิงตัวตายตาม
ที่จังหวัดชนบุรีนะครับก่อนก่อเหตุเนี่ยตัวฝ่ายชาย
ที่นครราชศรีมามีสั่งเอาไว้ด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับในท้องที่สพบวินที่ชนบุ
รีนะครับที่อำเภอศรีราชา ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะครับเป็นร้านผ้าม่านชื่อร้านม่านสวยนะ ผู้เสียชีวิตมีสองศพศพหนึ่งคือนายสำริดกองเงินอายุสี่สิบสามชื่อเล่นชื่อเอนะ
มี ร่องรอยก็คือถูกยิงเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัด
อีกศพหนึ่งอยู่ใกล้กันนะฮะชื่อนางสาวรัฐนันขุนศักดนรงค
ชื่อเล่นชื่อหนูนาอายุสี่สิบปี ถูกยิงเข้าที่หน้าผากนะครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนสองปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบของตำรวจนะครับ
นิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ซึ่งเป็นสามีภรรยากัน

เนื่องจากสิ่งของในร้านผ้าม่านนั้นกระจัดกระจายเสียหายไปหมด
จากนั้นฝ่ายชายได้ไปหยิบปืนจุดสามแปดศูนย์มายิงฝ่ายหญิงเข้าที่หน้าผาก
จนเสียชีวิตแล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนะฮะ
ยิงตัวตายโดยก่อนจะยิงตัวตายเนี่ย
โทรไปหาน้องชายของฝ่ายแฟนสาว
บอกว่าได้ยิงฝ่ายหญิงตายแล้วนะเดี๋ยวจะยิงตัวตายตาม
แล้วให้เอาศพกลับไปเผาที่โคราช น่าจะเป็นบ้านเกิด
ตรงโซฟาที่ในร้านนะครับเสียชีวิตทั้งคู่
ก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ร้านม่านสวยที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มีญาติมีเพื่อนเพื่อนมีครอบครัวของผู้ตายทั้งสอง
วันนี้ก็มาที่ร้านกันนะฮะบางคนก็ร้องไห้
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกคนบอกเหมือนกันว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
เขานิสัยดีทั้งคู่นะ ค่ะ เป็นที่รักของเพื่อนฝูงทั้งนั้นนะ
ไม่น่าจะมาคิดสั้นเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ที่สงสารที่สุดก็คือลูกชายของทั้งคู่อายุเพิ่งสี่ขวบ
ตอนนี้ต้องกำพลานะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าพ่อกับแม่ตัวเองเนี่ยเสียชีวิตซะแล้ว
เพราะสี่ขวบก็ยังเด็กนะฮะญาติญาติก็ยังไม่กล้าบอก
เราได้คุยกับพี่ชายของ ฝ่ายหญิงนะครับนางสาวรัฐนันนะ
แล้วก็บอกว่าได้ใช้ปืนยิงนางสาวรัฐนัน ตายแล้ว
และกำลังจะยิงตัวตายตามขอให้เอาศพกลับไปเผาที่โคราช
แล้วก็ตัดสายไป น้องชายคนที่รับสายเนี่ย
มาถึงก็ไม่ทันแล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
นอนเสียชีวิตอยู่ทั้งคู่ โดยคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
พักหลังมาผู้ตายทั้งสองคนเริ่มมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง
หองระแหงกันมากขึ้นเพราะฝ่ายชายค่อนข้างใจร้อน
เวลาออกไปทำงานด้วยกันไปหาลูกค้าจะชอบขับรถเร็วปาดซ้ายปาดขวา
ฝ่ายหญิงก็พยายามบอกให้ใจเย็นระมัดระวังแต่ฝ่ายชายก็ไม่ยอม
จนฝ่ายหญิงเคยเอ่ยปากบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม เวลาจะไปหาลูกค้า
ไปหางานอะไรพวกนี้เนี่ยเกี่ยวกับผ้าม่านเนี่ยแยกกันไปก็แล้วกัน
ขับรถคนละคันดีกว่าไหม จะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน
เพราะว่าขับรถเร็วฝ่ายหญิงเขาก็กลัวบางครั้งฝ่ายชายก็โทรมาระบาย
ความในใจให้กับเนี่ยญาติญาติฟังมาขอคำปรึกษา
แล้วหลังเนี่ยจากเนี่ยเรื่องประมาณแบบนี้ ก็กลายเป็นทะเลาะ
กันบ่อยขึ้นมากขึ้นนะครับถึงขั้นไม่ค่อยคุยกันเลยนะฮะ
ธนันนะครับ บอกว่าสนิทกันเรียนกันมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย
แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทั้งคู่นะครับ
ชอบเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมล่าสุดยังไปทำบุญกันที่เขาคิชกูธ
เมื่อไม่นานที่ผ่านมาไปกันเกือบสิบคน
ทั้งคู่ก็ไม่มีอาการแสดงให้เห็นว่ามีปัญหากัน
แต่ยอมรับว่าฝ่ายชายเป็นคนใจร้อนฝ่ายหญิงก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง
แต่ว่าทีนี้ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจนถึงขั้นยิงกันตายเนี่ย

เพื่อนก็ไม่รู้จะมีเรื่องมือที่สามหรือว่าเรื่องธุรกิจ

ส่วนแม่ของนางสาวรัฐนันนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเสียใจนะครับ
คือวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์ไปติดตามทำข่าวบอกว่าโอ้โห
คุณแม่ของฝ่ายหญิงนี่เสียใจร้องไห้เป็นลมไปสองรอบ
หลังจากที่รู้ข่าวว่าลูกสาวกับลูกเขยเสียชีวิตแบบนี้
แม่บอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะกันบ้าง
แต่ไม่ร้ายแรงส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของความใจร้อน
อยู่ด้วยกันมาเกือบสิบปีมีลูกชายวัยสี่ขวบหนึ่งคน
ตอนนี้ลูกก็ยังไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ตายแล้ว
ก็สงสารหลานมากที่ต้องเป็นกำพร้าตั้งแต่เด็ก
หลังจากจบงานศพเดี๋ยวจะพาหลานกลับไปอยู่ด้วยกันที่โคราช
ก่อนหน้านี้ลูกเขยกับลูกสาวเพิ่งพาไปกินกุ้งเผาอยู่เลย
ก็ไปกินที่บ้านเกิดที่โคราชแถวใกล้ห้าง
แต่ว่าทางแม่ยายบอกว่าก็ไม่ได้ถามว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
เขาก็มาเปิดร้านผ้าม่านอยู่ที่ชนบุรีฮะทางครอบครัวก็ตัดสินใจแล้วล่ะครับ
ว่าจะนำทั้งสองศพสามีภรรยา กลับไปที่นครราชศรีมานะครับ
ไปบำเพ็ญกุศลที่นั่นนะฮะสวดพระพิธรรมศพชาปนกิจศพที่นั่น
ตามคำสั่งเสียที่ฝ่ายชายเขาเป็นคนสั่งเสียไว้ในครั้งสุดท้ายก่อนจะยิงตัวตาย